การประชุมเกิดขึ้นเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
เกี่ยวกับข้อตกลงว่าสรุปแล้วจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ทำให้นักข่าวนอกจากจะต้องเฝ้าที่พรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ยังต้องกลับไปถามพักพลังประชารัฐด้วยนะ

นายอุตมะสวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
ช่วงนี้กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่

ก็บอกอย่างนี้แล้วตอนนี้ก็ยังบอกอยู่อย่างนั้นนะคะว่า
อยู่ระหว่างการเจรจาและยืนยันว่าการจับขั้วตั้งรัฐบาลกับพรรคร่วมเนี่ย
ก็ขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับพรรคการเมืองใด

หรือมีปัญหากับพักประชาธิปัตย์
แต่ว่าการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีต้องจัดให้สอดคล้องกับนโยบายของแต่ละพรรคที่หาเสียงเอาไว้
เพื่อให้นโยบายเหล่านั้นสามารถขับเคลื่อนประเทศไปได้
นอกจากนี้มองว่าการต่อรองเป็นเรื่องปกติของการเมือง
แต่ขอให้ทุกพักยึดมั่นประโยชน์ของประเทศชาติ
ไม่ใช่เรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างกัน
เชื่อมั่นว่าหากพูดคุยจนได้ข้อสรุปแล้ว
จะสามารถนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ
ฟังเสียงคุณอุตมะค่ะ
ใครจะดูแลอย่างไรในตำแหน่งอะไร นี่ก็อยู่ในกระบวนการ เราก็หารือของเราภายในพรรคเองก็มีบุคลากรที่มีความสามารถอยู่พอสมควร เราก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับว่าจากนโยบายของเราหน่วยงานไหนที่จะมาผลักดันนโยบาย

เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีปัญหาภายใน
สองพักนี้ก็มีเรื่องพูดคุยกันหลายเรื่องนะคะ
เรื่องแก้กฎหมายแล้วก็เรื่องกระทรวงต่างด้วยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งเรื่อง

โลกโซเชียลมีเดียนี่ย้อนกลับไปต้นเหตุกันก่อน
ก็คือวันประชุมเลือกรองประธานสภา

นางสาวพันนิกาวานิสหรือว่าคุณช่อ

ยกมือขอให้ประธานสภาอนุญาตให้สอสอ
ที่เป็นแคนดิเดตชิงตำแหน่งรองประธานสภาได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์ในช่วงนั้น
จนทำให้สอสอหญิงหลายคนยกมือประท้วงกันไปมา
และเสียงที่ลั่นสภาตอนนั้นคือท่านประธานคะท่านประธานคะไงคะ
มันวุ่นวายไปหมดเลยท่านประธานเลยต้องสั่งพักการประชุมน่ะห้านาที
แต่หลังจากวันนั้นดูเหมือนจะไม่จบค่ะ
นางสาวปารีนาไกรคุปเป็นสสราชบุรีจากพรรคพลังประชารัฐ
ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
คำพูดเนี่ยไม่นานเท่าในช่วงเวลาที่ที่ใช้คลิปเนี่ยนะคะไม่นาน
แต่ถ้อยคำไม่ค่อยเหมาะสม
มีคำว่าขออภัยนะคะมีคำว่าอีอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยนะคะ
รวมทั้งเนื้อหาบอกจะสอนมารยาทการเป็นสสในรัฐสภาให้กับโฆษกพรรคอนาคตใหม่
ล่าสุดคนที่ถูกกล่าวอ้างถึงนี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงวันนั้นเนี่ยนะคะ
จะเห็นผู้หญิงยกมือขึ้นเต็มเลยเนี่ยนะคะ
นางสาวพันธิกาก็คือคนที่ถูกอ้างถึงที่ถูกพาดพิง
ระบุว่าไม่ขอตอบโต้ดีกว่า

ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการสอนมวยการทำงานในสภา
เพราะในสภาทุกคนเป็นเพื่อนสมาชิกสอสอมีความเท่าเทียมกัน
ได้รับเสียงจากประชาชนเหมือนกัน
ไม่มีคำว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกคนกินเงินประชาชนเหมือนกัน

และความเคลื่อนไหวล่าสุดของคนที่ถ่ายคลิปนะคะ
ก็คือนางสาวปารีนาออกมาปฏิเสธด้วยการโพสต์เฟซบุ๊ก
นี่คือเนื้อหานะเป็นการโพสต์เป็นข้อความทีนี้ไม่ได้เป็นคลิปแล้วนะ
คำพูดระบุว่าคำว่าอีช่อเป็นศัพท์เฉพาะท้องถิ่นของชาวราชบุรี
ที่มีความหมายว่าคนที่ไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์เท่านั้นเอง

ไม่มีใครเป็นศัพท์ท้องถิ่น

นี่คือเรื่องราวทั้งหมดร้อนแรงนะคะ
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากรัฐสภานะคะ